แล้วก็ทำผลงานได้ดีดังนั้นเนี่ยอีกหนึ่งเกมจะอุ่นเครื่อง
แล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้

ครั้งนี้โจทย์มันท้าทายมากกว่าเดิมครับ

ยังไงก็แล้วแต่ถ้วยใบนี้ต้องอยู่ในเมืองไทยให้ได้
ความท้าทายของทีมชนบุรีบูเวฟ
ที่นักเตะอยากจะสร้างตำนานหน้าใหม่
ให้กับทีมอีกครั้งในนามประเทศไทย
ยิ่งทำให้ทีมโต๊ะเล็กฉลามชนทุกคน

ทำงานให้หนักมากขึ้นกว่าเดิม

ที่จะต้องชนะทุกทีมให้ได้อีกครั้ง
สิ่งสำคัญทุกคนจะต้องทุ่มเทกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เราไปบีบเราปิดพื้นที่โซนนู้นหมดแล้ว

ไอตัวนี้มาคุมพื้นที่ให้เราแต่สองตัวเนี้ย

ในประเทศเนี่ยคือ พี่ได้รับรางวัลหมดแล้ว

มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ ที่สุด

ผมคิดว่าทุกคนตั้งใจมากกว่าทุก
ปี เพราะว่า ในในในความที่เราได้เปรียบ
ซึ่งทุกครั้งเราไปแล้วเราจะไม่ได้เปรียบเขาเลย
แต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งครั้ง ที่เราน่าจะได้เปรียบมากที่สุ

อยากจะคว้าแชมป์ในบ้านให้ได้ครับ

ที่ที่ได้มาเล่นในรายการชิงแชมป์สโมสร
แล้วก็ยิ่งเราไปเจอกับนักเตะจากชาติอื่น
ที่เป็นนักเตะที่ดีมีคุณภาพ
ทำให้เราเหมือนกับว่าเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์

ท้าทายความตั้งใจที่มีของทีมฉลามชนโตเล็ก
เพราะว่าในการแข่งขันครั้งนี้
ไม่ใช่ชื่อเสียงเพียงแค่สโมสรชลบุรีบลูเวฟเท่านั้น

ค้ำคอที่จะไม่ยอมแพ้ใคร
บนแผ่นดินสยามด้วยเช่นกัน
ทำให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นเราว่าเราไม่ใช่ทีมไม้ประดับ
หรือว่าเราเป็นทีมที่แบบว่าจะผ่านเราง่ายๆ

ทุกอย่างที่เขามอบหมายให้ในหน้าที่ครับ
ทางชลบุรีก็หวัง หวังมาก
ที่จะได้แชมป์ในในบ้านในบ้านของตัวเองแล้วก็
ทุกๆครั้งที่พี่ฝึกซ้อม
ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของ จิตวิทยา
เกี่ยวกับให้เด็กเล่นเพื่อคนในประเทศไทย
ในฟุตซอลรายการนี้เราต้องทำให้ได้
เพื่อคนไทยแล้วก็ มันมันแข่งในประเทศไทย
ยังไงก็แล้วแต่ถ้วยใบนี้ต้องอยู่ในเมืองไทยให้ได้
การจะไปถึงแชมป์ของชนบุรีบลูเวฟครั้งนี้
คงไม่ใช่เล่นแค่เพียงตาสโมสรของทีมอีกต่อไป
แต่จะเล่นเพื่อตัวแทนจากประเทศไทย
ที่จะอยู่ในหัวใจของนักเตะทุกคน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ก็อยากเชิญชวนคนไทยทุกคนครับ
สโมสรชลบุรีบลูเวฟเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคนครับ
เล่นเพื่อประเทศไทยครับ
ครับก็อยากให้เข้ามาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับ